ค่ะ ข่าวใส่ไข่มาแล้วค่ะ สด
นึกว่าหนูจะอยู่คนเดียว มาค่ะ สด มาแล้วเออ
สวัสดีค่ะ เป็นการเปิดรายการแบบเซอร์ไพรส์ สวัสดีครับ ทำไมอะ
หนูนั่งคนเดียวหนูเหงานะ อ๋อแองจี้ยังไม่กลับใช่ไหม
ยังค่ะ สวัสดีปีใหม่พี่หนุ่มด้วยยังไม่เจอ อ๋อโอเค
สวัสดีปีใหม่ไม่เจอมดดำเลยสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่
ไม่เจอเหมือนกัน อ่ามดดำเขา ไม่เจอเหมือนกันเนาะ
ไม่อยู่เขาไปไหนมาฮ่องกงใช่ไหม อุ้ยอ้าวโอเค
เจ็ดวันอันตรายผ่านมาแล้ว อุ้ยเข้าข่าวไวมากเลยค่ะพี่มด
อะเจ็ดวันอันตรายผ่านไปแล้วจริงยอดเนี่ยเหมือนจะ ลดลงนะ
ในความรู้สึกหลายคนบอกนะคะเพราะว่าคือมันมีตัวเลขออกมา
เขารายงานเมื่อวันที่สามมกราคมนะคะจากรองประหลัดกระทรวงมหาดไทย
เป็นตัวเลขของศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่
เป็นการรณรงค์ที่ใช้ชื่อว่าชีวิตวิถีใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุ
ขณะพยายามไร้อุบัติเหตุแล้วเรามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นสองร้อยสามสิบเก้าครั้งนะคะ
เจ็บสองร้อยห้าสิบเก้าคนเสียชีวิตสิบห้าศพ
สาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุดนะคะ ก็คือขับรถเร็วร้อยละ สามสิบแปดจุดสี่เก้า
ตัดหน้ากระชั้นชิดร้อยละยี่สิบสี่จุดสองเจ็ดดื่มแล้วขับร้อยละสิบห้าจุดสี่แปดนะคะ
นี่ค่ะแน่นอนว่ายานผ่านะที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุด
หนีไม่พ้นมอเตอร์ไซค์เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะครองแชมป์ทุกปีเลยจริงๆร้อยละแปดสิบสองจุดเจ็ดสาม
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็เกิดจากเส้นทางตรงนะคะร้อยละแปดสิบหกจุดหกหนึ่ง
ถนนกรมทางหลวงร้อยละสี่สิบแปดจุดหนึ่งสองถนนในอบตในหมู่บ้านเนี่ยร้อยละยี่สิบสี่กว่านะคะ
สำหรับช่วงเวลาที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดนะคะก็คือหกโมงหนึ่งนาทีจนถึงทุ่มหนึ่ง
คือช่วงหกโมงถึงทุ่มหนึ่งช่วงเย็นนะคะ ผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตสูงสุดอยู่ในช่วงอายุ สี่สิบถึงสี่สิบเก้า ปี
คิดเป็นร้อยละ สิบหกจุดเจ็ดเก้า นะคะ ซึ่งเจ็ดวันอันตรายเนี่ย ยี่สิบเก้า ธันวาคมจนถึง สาม มกราคม
อุบัติเหตุทั้งหมด สองพันสองร้อยหนึ่ง ครั้ง บาดเจ็บ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย
เสียชีวิตสองร้อยแปดสิบสองศพนะคะจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดอยู่ภาคใต้
อ๋อเหรอฮะ นครศรีธรรมราชใช่ค่ะผู้บาดเจ็บสูงสุดก็นครศรีธรรมราชเหมือนกัน
เกิดอุบัติเหตุสิบสองครั้งเจ็บสิบสองคนเสียชีวิตสูงสุดไปอยู่ที่ฉะเชิงเทรากับภูเก็ตนะคะ
จังหวัดละสองศพ ถ้าสรุปอุบัติเหตุทางถนนสะสมช่วงหกวันก็อย่างที่ขึ้นไปเมื่อกี้นี้นะคะ
ก็คือ สองพัน กว่าครั้งเสียชีวิตสองร้อยกว่าศพเกือบสามร้อยศพใช่
ค่ะ จังหวัดอุบัติเหตุสะสมสูงสุดก็คือนครศรีธรรมราช เจ็ดสิบหก ครั้ง
บาดเจ็บสะสมสูงสุดก็คือนครศรีธรรมราชเหมือนกัน แปดสิบเอ็ด คน
เสียชีวิตสะสมสูงสุดไปอยู่เชียงรายนะคะ สิบสามศพ
กรุงเทพกับปทุมธานีเนี่ยจังหวัดละสิบเอ็ดศพส่วนจังหวัดที่ไม่มีผู้เสียชีวิตเลย
มีหกจังหวัดนะคะ นราธิวาส บึงกาฬ พังงา ยะลา สตูล แล้วก็สุโขทัย คือ อืม
สาเหตุของอุบัติเหตุรวมหกวันก็ยังคงเป็นสาเหตุขับรถเร็ว
ที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุที่มีคนเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
ส่วนกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยออกมาบอกเรื่องฝนที่ตกหนัก
ถึงหนักมากที่ภาคใต้ ห้าถึงแปด มกราคมเนี่ยนะคะเขาบอกว่า
มันจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ทะเลจีนใต้ตอนล่าง
และกำลังดูเหมือนจะแรงขึ้นอีกเข้าใกล้ปลายแหลมยวน
แล้วก็มีมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือปกคลุมอ่าวไทย แล้วก็ภาคใต้ที่กำลังจะแรงขึ้นด้วย
ทำให้วันที่หกถึงแปดมกราคมเนี่ยภาคใต้ฝนจะตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะคะ
เพราะฉะนั้นอยากให้ภาคใต้ทุกคนดูแลตัวเองด้วยเตรียมตัวให้พร้อม
เพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะเกิดภัยธรรมชาติอะไรหรือเปล่า

ลมที่อ่าวไทยค่ะกำลังแรงคลื่นเนี่ยอาจจะสูง สองถึงสี่ เมตรเลย
เพราะฉะนั้นต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวัง
เรือเล็กก็จริงๆเลี่ยงได้เลี่ยงนะคะงดออกจากฝั่งไปเลยในช่วง หก เจ็ด แปด มกราคมนี้
แล้วก็ระวังอันตรายจากคลื่นที่จะซัดเข้าหาฝั่งด้วย
เพราะฉะนั้นเขาเตือนมาแล้วว่าฝนจะตกหนักถูกต้องไหมฮะ

หน้าหนาวภาคใต้ส่วนใหญ่ก็จะเจอมรสุมแบบนี้เป็นประจำ
แต่ปีนี้ก็ค่อนข้างจะหนักหน่วงอยู่เหมือนกัน
อีกสิ่งหนึ่งวันที่แปด มกราคม
อย่างที่เรารู้ว่าทัวร์จีนเขาจะเดินทางออกไป

วันนี้เขาบอกโอ้โห สายการบินเนี่ยคึกคักมากเลยนะฮะ ค่ะ
แต่เราก็จะเห็นว่าวันนี้ประเทศจีนเอง
รัฐบาลจีนเขาบอกโอ้โหทำไมแบบมันไม่มีความเสมอกันเลย

พวกเขาก็ไม่ใช่แบบติดโควิด
วันนี้โควิดมันกระจายไปอยู่แล้วถูกต้องไหม

มันถึงเวลาที่นักท่องเที่ยวจีนจะเดินทางกันแล้วล่ะ

ที่ผ่านมาเขาล็อกดาวน์ค่อนข้างจะ

น่าจะเหลือเป็นประเทศสุดท้ายค่ะที่แบบ

ปีที่เป็นช่วงแพร่ระบาดของโควิด

มาเกาะเนี่ยปิดยาวไปเลยสามปีเนี่ย

เปิดประเทศไปฮ่องกงเองก็ไม่ใช่จะเข้าง่ายนะ

เขาก็ต้องรอตลอดระยะเวลาทุกสามวัน
คุณคิดดูว่า โดน คุณก็โดนกันเหมือนกันใช่ไหม

เขามีทุกคน ทุกคนต้องตรวจหมดเลยเขา พี ซี อาร์ เลยอะแล้วพอ พี อาร์ พอ พี ซี อาร์ เสร็จแล้วไงต่อ

มันก็จะขึ้นตึ้งคุณไม่สามารถเดินทางไปไหนได้เลย

ก็คือเชื่อมระบบไปทั้งหมดเลยเชื่อมไปหมดเลยคือเราไม่
เราจะต้องสแกนทุกการเข้าโรงแรม

ใช่เพื่อนมิ้นอยู่ที่ที่จีนที่เซี่ยงไฮเหมือนกันเขาบอกว่า
แกนปุ๊บมันก็จะคือเหมือนขึ้นข้อมูลเราทุกอย่างลิงก์ไปหมดเลย
แล้วก็ถ้าสมมุติเนี่ยทุกวันสมมุติคุณอยู่สองวันทุกสองวัน
ถ้าคุณไม่มาถ้าคุณไม่มาก็โดนปรับหนึ่งหมื่นเหรียญ
เยอะมาก หนึ่งหมื่นเหรียญ ห้าหมื่นบาท หมื่นกับห้าหมื่นนะ
แล้วไงนะคือต้องหมายความว่าต้องไปตรวจแล้วส่ง ส่งให้เขาดูตลอด
เหรอ อ๋ออืม คือมันไม่ได้ง่ายแต่ตอนนี้เขากำลังหาวิธีผ่อนปลนว่าจะเอายังไง
เพราะว่านักท่องเที่ยวทุกคนเดินทางออกมาหมดแล้วถูกต้องไหมครับ

อืม วันนี้โอเคละด้วยข่าวที่คนนำเสนอกันเยอะเยอะว่าเฮ้ย
นักท่องเที่ยวจีนครึ่งลำเดินทางไปอิตาลีใช่ไหมติดโควิดครึ่งหนึ่ง
มันก็เลยกลายเป็นข่าวที่กระพือไปไปทั่วโลกว่าทำไมต้องไปกลัวเขา
เขาก็เกิดความน้อยใจว่าทำไมต้องกลัวพวกเขา
ประเทศไทยของเรามันก็ต้องเปิดฮะถ้าเรามัวแต่กลัวกันเราก็จะไม่มีกิน
ค่ะ จริง ถูกป่ะ รถบัสกี่คันที่ไม่ได้วิ่งมาแล้วอะ อืมและกี่ปีด้วย
กี่ปีที่บัตรจอดอยู่เฉยร้านอาหารที่แบบว่าเมื่อก่อนรับทัวร์จีน
นิ่งอะ นอนนิ่งกันมานานวันนี้มันถึงเวลาต้องเปิดแล้ว
เพราะฉะนั้นคนที่จะตอบคำถามได้ดีที่สุดคือคุณอนุทิน ชาญวิรากูล
รองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
คำถามหนึ่งที่ควรไปถามรัฐมนตรีหนู ถามว่าอะไรครับ
ว่าความพร้อมที่เราจะรับนักท่องเที่ยวจีนล่ะเขาบอกมีการประชุม
หารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในวันที่ห้ามกราคมเกี่ยวกับมาตรการเปิดประเทศ
รับนักท่องเที่ยวคือที่ผ่านมาเราก็รับอยู่แล้วคราวนี้คือฟู
ฟูคือไม่มีการตรวจอะไรเลยนะฮะแต่เราจะใช้หลักการแพทย์แล้วก็สาธารณสุข
เป็นหลักการวางมาตรการจากการหารือกับคณะกรรมการวิชาการที่มีอาจารย์แพทย์ด้วยนะฮะ
มีหมอด้วยนะคนนี้คณะบดีคณะแพทยศาสตร์ผู้ทรงคุณวุฒิด้านโรคระบาดต่างๆทุกคน เห็นตรงกันว่า เออ
ทุกวันนี้ประเทศไทยของเราสามารถบริหารสถานการณ์โควิดได้แล้วอย่างหนึ่งนะฮะ
ในการเปิดรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกก็ไม่มีความจำเป็นที่จะไปปฏิบัติแตกต่างกันในแต่ละประเทศ
เชื่อมั่นใครก็ตามที่เข้ามาก็ใช้มาตรฐานเดียวกับของประเทศไทยนั่นแหละ

เมื่อถามว่าพิจารณาจากข้อมูลแล้วเนี่ย
จีนมีความเสี่ยงแตกต่างจากประเทศอื่นหรือเปล่า
เพราะวันนี้เราก็เปิดทุกประเทศอยู่แล้ว
ก็หมอยงออกมาบอกใช่ป่ะคะว่าจริงแล้วไม่ต้องกลัวหรอกคนจีน
มันทั่วโลกอะแหละมันก็ติดกันไปทั่วโลกแล้วอะตอนเนี้ย

โควิดกลายพันธุ์โควิดกลายพันธุ์
แต่เขาบอกเราอย่าลืมนะการกลายพันธุ์คือความอ่อนลง
อืมมันไม่ได้แข็งแรงขึ้น
ถูกต้องป่ะไอ้แข็งแรงจริงคือตอนนั้นติดแล้วตายอะนะ

ตอนแรกแรกเลยเขาบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องของสายพันธุ์โควิดน่ะ
วันนี้มันไม่ได้แตกต่างอะไรแล้วมันก็ยังเป็นโอมิครอนอยู่ นะครับ
เรื่องภูมิคุ้มกันก็ไม่แตกต่างจำนวนผู้ติดเชื้อวันนี้
ก็อยู่ในระดับเดียวกับคนไทยส่วนมาตรการที่คงไว้อยู่ของทุกประเทศนั้น
ขนาดนี้คือมันทำได้อย่างเดียวคือการฉีดวัคซีนอืม
แล้วก็ที่สำคัญอินชรันหรือการมีประกันสุขภาพ
เพราะฉะนั้นประกันสุขภาพเนี่ยวันนี้มันจะต้องครอบคลุมโควิด
เพราะประกันส่วนใหญ่วันนี้มันยกเลิกโควิดหมดแล้ว

ประกันที่เขาเดินอาจจะต้องครอบคลุมโควิดเพราะว่า
เวลาที่มารักษาอะไรจะได้ไม่มีปัญหา

เขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอธิบดีกรมควบคุมโรค

มันก็จะสบายใจในระดับหนึ่งแล้วล่ะนะครับ

ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านสาธารณสุขกรณีโควิด สิบเก้า
กรมควบคุมโรคเนี่ยจะเปิดศูนย์ปฏิบัติสถานการณ์นักท่องเที่ยว

ระหว่างนักท่องเที่ยวไทยไม่ใช่คนไทยกับนักท่องเที่ยวที่กำลังจะเดินเข้ามาเนี่ย
เพื่อให้เห็นภาพว่านักท่องเที่ยวมามากขึ้น

อันนี้คือคำตอบที่จะต้องต้องตอบคนไทยทุกวัน นะครับ
แล้วก็ จริงแล้วเนี่ย
นักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามากับคนไทย
ไหนป่วยมากกว่ากัน เขาว่าอย่างนั้น อืม

สมมุติเขามีประกันกันมา

เพราะโรงพยาบาลไทยก็หนักอยู่ตอนนี้นะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องหารือกับทางเอกชนเพิ่มด้วย

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องระวังกันมากที่สุดคือ

ก็จะได้มีการทบทวนปรับมาตรการต่าง
สิ่งที่เราแนะนำให้ซื้อประกันก็เพื่อประโยชน์ต่อตัวเขา

เหมือนกันว่าเจอไม่เจอนะฮะ
ถ้าไม่ได้ซื้อประกันเนี่ยก็ต้องรับรองว่ายังไงคุณต้องตรวจ
ตรวจแล้วหากติดเชื้อมันก็เป็นภาระ

จากที่ทราบมาช่วงแรกที่เดินทางมาเนี่ย

แต่แรกเนี่ยก็จะเป็นนักธุรกิจ
ที่เขามีธุรกิจของเขาอยู่ที่นี่ คนค่อยๆทยอยมา

มันก็จะมีการใช้เงินมากขึ้นนะฮะ
บางคนเนี่ยเขาบอกสิ่งหนึ่งที่มากันส่วนใหญ่เลยตอนนี้

คือประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นหับของการรักษา

แม้กระทั่งทางอารับเขาก็ต้องมารักษาที่นี่
เขาบอกว่าตอนนี้จริงแล้วนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจริงตอนนี้
เกี่ยวกับการรักษาอันดับหนึ่งเลย

ญาติที่อยู่เมืองไทยเนี่ยเขาไม่ได้กลับมานานแล้ว
แล้วก็ธุรกิจที่เขาทำกันล่ะ

เพราะฉะนั้นคนไทยก็เตรียมตัว ว่าเราถ้าเรากลัวโควิดอยู่ก็ไม่มีเงินกินอะ

เป็นสันเลยนะเขาชนนี่เห็นไหม คุณลองดูในทีวี นี่เนี่ย ไปเสริมจมูกมาเพิ่ม
ไม่ไม่นี่คือนะเห็นไหมเป็นเห็นไหมล่ะจากตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยขาวลงมาเลยนะเป็นสันนั่นเลยนะ

สักคิ้วเพิ่ม เออ จริงป่ะ แล้วเขาสักไว้ลงมาทัน
จมูกนี่ด้วยเหรอ ใช่มันสักเข้มตรงนี้มันก็จะลงมาหนุ่ม เขาปะแป้งปุ๊บมันก็เป็นเงาแล้ว อ๋อเหรอ
ผมอยากไปสักบ้างได้ไหมเนี่ย หนุ่มสัก ไม่อยากสักจริงๆไม่นี่สวยมาก
บาปกรรมนะเนี่ย โอเคไปครบธงชาติเดี๋ยวกลับมานะฮะ โอเค
วันนี้เห็นคุณสัมภาษณ์กินงูกินงูอะไร
แหละเออมันก็มีประเด็นเกิดขึ้น

ใช่ไหมทีเนี้ยล่าสุดเนี่ยทางฝั่งของอ่าผับดังเนี่ย

คือประเด็นมันเกิดขึ้นจากน้องผู้หญิงคนนี้คือน้องโชว์

เสร็จระหว่างที่เขากำลังเต้นลำอย่างสนุกสนาน

อย่าทำอย่างนี้ไม่ได้คุณอนาจารย์
น้องโชว์รู้สึกว่ามันก็กำลังสนุกอยู่ไม่เห็นจะมีอะไรเลย

เช็คบินกลับบ้าน โชว์เนี่ยก็เลยออกมาจากผับ อืม

มาพอดีโชว์เนี่ยก็เลยเข้าไปด้วย

เขาบอกว่าเข้าไม่ได้เพราะคุณอนาจารย์
เข้าไปเนี่ยคือหนึ่งคือในกลุ่มคุณเนี่ย
มีคนไปกินงูอยู่ในห้องน้ำ

แล้วก็ใส่จีสติงแล้วก็เต้น

ตัวเกาะโต๊ะอะแล้วก็ดกก้น
ยังไงยังไง เวิร์กป่ะคะ ดกดกเงี้ยดกเงี้ยแล้วก้นก็ก้นก็เต้นจึ๊กจึ๊กเงี้ย
แล้วก็ปรากฏมีแบบเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย

อันนี้ก็คือมีมีทางทางแบบว่าคนแบบที่นั่น
เขาก็ไปเตือนในลูกค้านะ เขาก็ไปเตือน เออว่าว่าอย่าไปทำอย่างนี้นะอะไรเงี้ย
ปรากฏหลังจากนั้นอากาศเขาก็มาเตือนบอกอย่าไปทำอะไรอย่างเงี้ย
เออก็นั่นอะอันนี้มันคือเป็นปฐมบทปรากฏหลังจากนั้นเนี่ย
พอออกมาปุ๊บอันนี้อันนี้อีกอีกมุมหนึ่งก็คือโชว์เนี่ยนะ
ไปนั่งบนตักของแขกรับแขกที่แขกที่เขาไปเที่ยวโดยที่แขกเขาก็ไม่ได้ไม่ได้รู้จักกัน
ก็เมาอยู่อะ เออไปนั่งอะไรอย่างเงี้ยแขกก็อย่าอย่าน้องอย่าอย่าอย่าอะไรอย่างเงี้ย
เออเขาก็แบบเขาก็ไม่รู้จักอะเขาเขาบอกหนูไม่สวยหรือไงอะไรประมาณอย่างนั้นอะ
เออก็มีมีประเด็นตรงนี้เสร็จปุ๊บตอนนั้นเนี่ยคือโชว์ก็จะกลับเข้าไปเที่ยวใหม่กับเพื่อนกลุ่มใหม่ที่มา
ปรากฏว่ากาดเขาไม่ให้เข้าไม่ให้เข้าเสร็จปุ๊บปรากฏเพื่อนที่มากับโชว์อันนี้ก็ยืนด่าเขาอีกเนี่ย
เออทะเลาะกันเหรอคะ ด่าแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนชกก็เลยต่อยกาดซะเลยเพราะกาดไม่ให้เข้า
ต่อยเขาก่อน ต่อยเขาก่อนเขาต่อยเสร็จกาดก็สวนกลับไง เออ คือหนังคนละม้วน
พอสวนกลับปุ๊บโชว์ก็เอาด้วยไงพอโชว์เอาด้วยโชว์ก็โดนเหมือนกันไงหลังจากนั้นโชว์ก็คานออกมา
แล้วเลือดเนี่ยก็ก็ไหลที่จมูก เสร็จจากนั้นเนี่ย ทางฝั่งของผู้จัดการร้านบอกเอ้าพาน้องให้น้องไปแจ้งความแล้วกัน
น้องก็เลยขึ้นขี่มอเตอร์ไซค์กับผู้หญิงกับกับสาวสองเสื้อเขียวคนนั้นชุดเขียวนั้นน่ะ
นี่อันนี้ เสื้อลายนี่คือโชว์ถูกไหมคะ ไปด้วยกัน
เนี่ยเลือดจมูกออกแล้วเนี่ยนะ หลังจากนั้นขี่มอเตอร์ไซค์ไประหว่างขี่ไปแจ้งความ
มอเตอร์ไซค์คว่ำอีก เพราะเมา เอ้า อ๋อเพราะนางมีแผลตรงขาตรงเป็นมอเตอร์ไซค์คว่ำ
เออมอไซคว่ำหน้านี่ก็ถากไปกับพื้นก็เป็นรอย ที่เมื่อวานเห็นแผลถลอกปอกเปิก
ไม่ใช่โดนบล็อกอย่างเดียว มอเตอร์ไซค์คว่ำ ไม่ใช่ มอเตอร์ไซค์ล้ม
มอเตอร์ไซค์คว่ำเขาไปแจ้งความ เสร็จปุ๊บไปฟื้นอีกทีที่โรงพยาบาล โอ้
พอไปฟื้นที่โรงพยาบาลเสร็จปุ๊บเนี่ยนางก็เลยไปแจ้งความ
สิ่งที่นางออกมาพูดในวันนี้นางบอกว่าเฮ้ยนางไม่ต้องการอะไรนางรู้ว่า
จมูกฉันเพิ่งทำมาฉันฉันต้องเดินทางกลับไปต่างประเทศไปทำงานต่อ
แล้วใครจะรับผิดชอบจมูกฉัน ใครเป็นคนต่อยฉันต้องเอากล้องวงจรปิดมา
อ่านี่คือประเด็นของฝั่งโชว์ แต่ทางฝั่งของร้านทางกาด ค่ะ
กาดล่าสุดออกมาบอกว่า บางเรื่องมันใช่ แต่บาง บางเรื่องมันไม่ใช่ อืม โอ้โห
แต่อันนี้เอาจริงนะมันมีซิลิโคนอยู่มันมันมันปรับได้นะตั๊กเนาะ
มันเอายัดเข้าไปใหม่แล้วเย็บใหม่ได้ แต่มันแบบผิดรูปกระดูกหักอะไรอย่างนี้หรือเปล่าพี่โม
มันจะต้องเหลาใหม่อะ มันจะต้องเหลาใหม่ เนี่ยก็ต้องทำใหม่ เพราะมันเยินมากนะหมายถึงว่า
อย่างเมื่อวานที่เราเห็นรูปคือมันบวมเลย อะ แต่อย่าง ที่บอกว่านางไม่ได้โดนบล็อกอย่างเดียว
นางมอเตอร์ไซค์ล้มด้วย ใช่ไหมนางไม่ได้โดนบล็อกอย่างเดียวเนี่ยเนี่ยแผลเปิดที่ตอนนั้นเราตกใจว่าแผลตามขา คุยกันไปก่อนเดี๋ยวขอกินน้ำ
นี่คือนางมอเตอร์ไซค์ล้ม ก็ที่เราจินตนาการกันเรานึกว่าแบบคงต่อยกันล้มลุกคลุกคลานโดนลากอ๋อ
วันนี้ดูรายการกัญชัยถึงรู้อ๋อนางไม่ได้ boxing อย่างเดียว ถึงว่า ไม่งั้นมันไม่น่าถลอกปอกเปิกขนาดนี้ใช่ไหม
นางอะนั่งมอไซค์ไปแล้วเมาก็คือคนที่ขี่ก็เมานางก็ซ้อนไปก็เมา ก็ไปกันทั้งคู่
ล่วงไปแล้วนางไปฟื้นอีกทีโรงพยาบาลแต่ทีเนี้ยไอ้ประเด็นพวกเนี้ยนางก็ตอนแรกก็ไม่ได้พูดไง
พอล่าสุดเนี่ยมันมีข้อยืนยันออกมาปุ๊บเนี่ยว่าตอนที่ออกจากร้านไปเนี่ยเห็นว่าไม่มีบาดแผลอะไรเลย
นางก็ต้องยอมรับโอ้ใช่ไอ้ตรงเนี้ยมันคือเกิดจากมอเตอร์ไซค์แต่เป็นประเด็นอย่างเดียวคือจมูก
ทีเนี้ยในมุมของทางฝั่งผับเขาก็ออกมาพูดบ้างผู้จัดการร้านทางกาดอีกสองสามคนเขาก็ยืนยันบอกว่า
เรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเกิดจากการที่ว่าโชว์เนี่ยไปเที่ยวตอนแรกกับสี่คน อืม
ก็คือแล้วก็ไปเจอเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งอยู่ในนั้นอยู่แล้วก็โต๊ะกับคนละโต๊ะแต่ก็สนิทกันสุดท้ายก็มารวมโต๊ะกัน
พอรวมโต๊ะทันกันก็แบบเต้นกันสนุกสนานสักพักหนึ่งเนี่ยก็เริ่มเมาหลังจากนั้นปรากฏว่ามีเพื่อนของในกลุ่มโชว์คนหนึ่งเนี่ย
เข้าไปในห้องน้ำที่ร้านแล้วเข้าไปกับทางฝั่งของ คนเที่ยวนักท่องเที่ยวชายอีกคนนึง
ซึ่งอยู่อีกโต๊ะหนึ่งนะตามกันเข้าไปในห้องน้ำปรากฏว่าแม่บ้านเขาไปเห็น เห็นว่า
เห็นเห็นว่าสองคนเนี่ยเข้าไปในห้องน้ำพร้อมกัน แล้วหายกันไป แม่บ้านก็ตกใจบอกเอ๊ะมันเป็นเรื่องของยาเสพติดหรือเปล่า อาจจะไปดมไปถูไปอะไรกันอย่างนี้ ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันมันไม่ถูกต้องแบบไปสีฟันไปอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาไปทำอะไร ทำอะไร อ๋ อไปดมไปถูกันนะ

ก็รักษาผลประโยชน์ของร้านพอหลังจากนั้นเนี่ยแม่บ้านเนี่ยก็เลยไปบอก
กาดบอกเนี่ยเธอสองคนแล้วเขาหายเข้าไปในห้องน้ำเนี่ยนานแล้วนะ แม่ เออ เนี่ยมัน นานแล้วนะ เอ๊ะ ตกลงมัน มันหายเข้าไปทำไมกันก็ไม่รู้เธอ มันมีเรื่องของยาเสพติดหรือเปล่าเธอ หรือมันอะไร อย่างเงี้ย กาดก็มา กาดก็มากาดก็เคาะอะไรก็ก็ก็ก็ก็เออ ขอโทษนะครับผมเป็นรปภผมเป็นกาดนะฮะคุณเข้าไปทำอะไรกแม่บ้านนี้ ได้ใจ เนาะ ฉันอยากเห็นหน้าแม่ บ้านจริงแม่บ้านนี้ได้ใจจริงๆเอออะเออเป็นห่วงเป็นห่วงร้านเป็นห่วงที่ทำงาน เออ ทำอะไรกันันในนั้นครับเงียบ
มันเกิดอะไรขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่ใช่แม่บ้านคนเดียว
คือมีเพื่อนของผู้ชายคนนั้นมาบอกกาดด้วย
ว่า บอกว่าเนี่ยเพื่อนผมไปเข้าห้องน้ำ

ไม่รู้คอหักในห้องน้ำหรือเปล่าเพราะว่า คือเมาคอหัก
แล้วไม่รู้เข้าไปแล้วไปพลาดเพิดล้มแล้วหายไปเลย

ผมขออนุญาตปีนดูหน่อยนะครับว่าคุณทำอะไรกันอยู่

ก็บอกว่าเออไม่เห็นมีเสียงใครตอบออกมา
กาดก็เลยปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไปแล้วก็

เป็นลักษณะเหมือนมีคนคุกเข่าอยู่

เออคุกเข่าอ้วกแบบอยู่ที่โถเลย

เขาก็ตกใจใส่เสื้อผ้าแล้วรีบวิ่งหนีกันออกมา

แต่ประเด็นนี้ทางฝั่งร้านบอกมันไม่เท่าไหร่หรอก

ควรอ่าก็แยกย้ายกันไปตรงนั้นเสร็จมาเจอเหตุการณ์ของของคุณโชว์อีก ที่ว่าไปนั่งคร่อม
เต้นแล้วก็ถลกกระโปรงขึ้นมาจนกระทั่งคนที่อยู่ใน

อันนี้มันเริ่มต่อหน้าสาธารณชนแล้วไงมันไม่ใช่อยู่ในห้องน้ำต่อหน้าสาธารณชนนี่

ทางคุณโชว์ก็รู้สึกเหมือนกับไม่พอใจ

เริ่มไปแบบไปโต๊ะนู้นโต๊ะนี้ไปเต้นโชว์ไปอะไรอย่างเงี้ย

หลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนของคุณโชว์

ผมก็ผมก็เอ๊ะ

นางคงทำงานเมืองนอกกันไงเธอ เขาไม่ใช่

หลังจากนั้นมีการติดต่อไปที่ร้านเนี่ยแหละแล้วก็ไปถามร้าน
ถามร้านบอกว่าเนี่ยจะขอกล้องวงจรปิดหน่อย
ร้านบอกว่าเออจริงๆก็ได้นะครับแต่ว่า
คุณเองก็ไปหาที่ไปหาตำรวจได้เลย
แต่คุณต้องเสียค่าชดใช้สองหมื่นบาทต่อคน
เพราะคุณเข้ามา ทำให้ร้านเนี่ย ทำให้ร้าน
แบบเหมือนกับ เออเสียหายอะไรอย่างเงี้ย ไม่ดี
ทางฝั่งของ โชว์ก็เข้าใจผิด
คิดว่าทางร้านเนี่ยจะขอค่าดูกล้องเนี่ย
สองหมื่น สองหมื่น อ่าซึ่งจริงมันมันไม่ใช่ อ๋อ
ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้มันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวแบบเนี้ย
ก็คือสองมุมมองแต่มุมมองหนึ่งเขามองว่า
ในกรณีที่ว่าเป็นกาดเนี่ยคือก็เข้าใจเขานะ
เขาก็ปฏิบัติหน้าที่ในมุมหนึ่ง ตัวของคุณโชเองเนี่ยก็
เพื่อนโดนต่อยโชว์ก็เลยต่อยด้วยอืม
ต่อยด้วยเสร็จปุ๊บกาดเลยโดนผลักหัวก่อนทีนึง

หลังจากนั้นกาดก็เลยต่อยเพื่อนของโชว์

พอต่อยกลับเสร็จกาดเขาก็ไม่ยอมก็เลยมีการตะลุมบอลกันเกิดขึ้น
แต่โชว์บอกว่าทำแบบนี้ไม่ถูกต้อง
เพราะว่าคุณเป็นเจ้าหน้าที่ของร้านคุณมาทำแบบนี้กับเขาได้ยังไง
ก็มีสังคมส่วนหนึ่งบอกว่ามันก็ไม่ใช่นะ
ถ้าเป็นกาดแล้วจะถูกเขาต่อยก่อนแล้วโดยที่ไม่ทำอะไรเลยก็คงจะไม่ได้
ถ้าเป็นอันนี้ถ้าส่วนใหญ่ที่มิ้นเคยอ่านข่าวเจอ

เป็นสมัครใจ คำว่าอะไรสมัครใจ
ทะเลาะวิวาสไม่ใช่ทำร้ายร่างกาย
เพราะว่าต่างคนต่างสมัครใจเข้าไปสู่การชกต่อยนี้

อ๋อเหรอกฎหมายเขามีอย่างนั้นด้วย ถ้าเกิดสมมุติว่า
สมมุติสมมุติว่ากาดถูกต่อยก่อนแล้วกาดไม่ต่อยตอบ
อันเนี้ยกาดจะถูกทำร้ายร่างกายแต่ถ้าสมมติว่าทางฝั่งคุณโชต่อยเสร็จปุ๊บ
กาดต่อยกลับแล้วต่อยกันไปต่อยกันมาอันนี้คือสมัครใจทะเลาะวิวาท
อ่าทั้งผู้สมัครใจมาตีกันนั่นแหละเอาง่ายง่ายใช่ค่ะ
ประมาณแบบนั้นก็เรื่องนี้ก็สุดท้ายทางฝั่งของคุณโชเองเขาก็
ยังมองว่าเขาก็ยังไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะเขาต้องการกล้องในมุมหนึ่ง
กล้องในมุมหนึ่งที่จะต้องเห็นว่าเขาบล็อกเขาใครใครต่อยเขาอืม
แต่ในมุมของกาดก็บอกว่ากล้องตรงมุมมันที่เห็นชัดมันไม่มีหรอก
แต่ถ้าอยากดูมุมอื่นไปดูที่สภวังสามหมอได้เลย
เข้าไปไว้ที่นั่นหมดแล้วแต่เขาก็ยืนยันว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่
ทางฝั่งลูกค้าเนี่ยไปต่อยเขาก่อน เขาปฏิบัติตามหน้าที่เพราะ เข้าไปปุ๊บเนี่ย อื ม
ก็ไปถลกกางเกงข้างในอะไรอย่างเงี้ถลกกระโปรงเขาก็เลยไม่ให้เข้า
ปรากฏเพื่อนของของโชว์เนี่ยก็เลยไปต่อยเขาพอต่อยเขาเนี่ยเขาก็
ต่อยสามต่อยสามทีอะเขาถึงได้ต่อยกลับพอต่อยกลับเสร็จโชว์เห็นก็เลยต่อยบ้าง อืม
ก็เป็นประมาณแบบนั้นคือเรื่องราวทั้งหมด
แต่โชว์บอกว่า จมูกพังไม่ได้ อ่า จมูก สามแสน
ก็คือ ต้องการเรียกร้องค่าทำขวัญเรื่องนี้แหละเนาะ แต่ในมุมของกาดเขาก็บอกว่า

เขาก็ต่อยกลับปกป้องตัวเองอันนี้เขาว่าอย่างนั้น แต่ว่าเรื่องถึงตำรวจ

ถ้าจะดำเนินคดีก็ต้องก็ต้องแยกกันสองฝ่าย

ก็นี่แหละคือพี่เองวันนี้ก็เลยแบบ
ไม่รู้ยังไงเพราะว่าสุดท้ายมันก็เป็นเรื่องของ

ใช่ไหมเป็นสมัครใจทะเลาะวิวาทกันเพราะว่ามันมีเรื่องที่แบบมัน

เห็นไหมล่ะ ถ้าสมมุติต่อยกันธรรมดาก็จบ เอออันนี้
แม่มันมีเรื่อง กินงู ขึ้นมาก็เลยติดตาม กันทั้ง ประเทศเลย มันเหมือนอะสมมติสมมติสมมติสมมติ
มดดำมดดำมดดำต่อยพี่

ก็เหมือนกับคนที่เขาบอกว่าเหมือนคดีเดิมอะ
ที่บุกร้านทองแล้วเอาปืนมามายิงอะ

ถือเป็นการป้องกันตัวสมเหตุสมผลเพราะว่าอีก
ฝั่งหนึ่งเล็งปืนมาเพื่อจะยิงแล้ว
การยิงตอบโต้ถือว่าสมเหตุสมผลอันนี้ทนายเป็นคนพูดเอง อันเนี้ยเหมือนกันก็เดินไปชกเขาก่อนไป
ต่อยเขาก่อนที่ไม่ให้เข้าถูกต้องไหม ต่อยเขาสามทีแสดงว่ากาดก็มีความอดทนสูงแล้วล่ะ อย่าลืมว่าพวกเขาก็ยังมีแรงเป็นผู้ชายอยู่นะ สามทีต่อยก็สามที ใช่

แต่เขาติดใจว่าหลังจากนั้นโชว์ก็ต่อยด้วย

แต่เขาติดใจว่าแล้วใครต่อยเขาให้จมูกหัก
ชอบเขาที่จมูกหักกับการวิวาสครั้งนี้ คือทั้ง
ตอนนี้คือสิ่งที่นางต้องการคือจมูกของนาง ใช่
แล้วบอกนางก็นางก็ต้องเดินทางไปต่างประเทศ
นางเองเนี่ยต้องไป ทำงาน ทำงานใช่ไหมคะ

ค่าเสียงานอะค่าพักงานนางด้วยอะไรอย่างเงี้ย

เขาบอกเขามีอีกชื่อหนึ่ง ชื่อเบตตี้ เบต ตี้ ก็ตอนแรกเขาบอกเขาให้เรียกเขามาดามแคมตั้งแต่แรกไอ้ผมก็ไม่รู้ ทำยังไง พอตอน หลังอะไรนะคะเออทำไม พี่หนุ่มไม่เรียกเขาว่าเบตตี้อะ มันจะไม่เรียกเขาเบตตี้อะ นางคงแบบ เดี๋ยวนี้เพจเปิดแล้วมันก็เป็นมาดามหมดอะเนาะ
นี้เชื่อว่าหลายคนอาจจะอาจจะเห็นจากเอ่อนิวโชว์แล้วตั้งแต่เมื่อวานคือเป็นเรื่องที่ใครฟังก็ช็อกจริงๆพ่อฆ่า

กันไปไหนไปกันตลอดจนกระทั่งคืนเกิดเหตุ ลูกชายวิ่งมากลางดึกบอกแม่แม่ท่อประปาแตกในห้องน้ำไปดูหน่อย
คุณย่าก็ดูความอารมณ์แบบหลับอยู่แล้วสลึมสลือตื่นก็ตกใจฮะท่อปลาปลาแตกเหรอ
ย่าก็บอกย่าใช้คำนี้หลงกลมัน วิ่งไปดูที่ห้องน้ำไปดูถึงปุ๊บ
เอ้าท่อปลาปลาก็ไม่ได้แตกนี่นะ แล้ว ย่าก็เลยเอาแล้ว
เอกใจไม่ดีแล้ววิ่งกลับมาที่ห้องนอนภาพที่เห็นคือลูกชายอุ้มหลานสาววิ่งออกไปจากบ้าน
ย่าก็วิ่งตามแต่ด้วยความอายุย่าก็เยอะแล้วย่าสะดุดล้ม
ก็ลุกขึ้นมาจะวิ่งตามคงไม่ทันแน่เลยไปตามเพื่อนบ้านให้ไปช่วยออกตามหา
กว่าจะไปเจอคือหลานสาวนอนเป็นศพถูกเอาดินยัดปากส่วนตัวพ่อก็คือขี่รถหนีไป
หนีข้ามจังหวัดด้วยวันนี้พี่ดูข่าว
ใช่เพราะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครสวรรค์นะคะ
เมื่อวานเนี่ยมิ้นอ่านนิวโชว์นี่คือพ่อนะ
ชื่อลนชัยอายุยี่สิบเจ็ดปี

ซึ่งเมื่อวานอ่านิวโชว์เนี่ยยังจับตัวไม่ได้
สุดวันนี้จับตัวได้แล้วนะคะผู้กำกับการสภเมืองชนบุรี
แถลงข่าวว่าจับตัวนายรณชัยได้ที่ปั๊มน้ำมันที่หนองข้างคอก
ในอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีพร้อมกับมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟสีดำ
คันเมื่อกี้ทะเบียนหนึ่งกพนครสวรรค์ตามที่สพลาดยาว
แจ้งเบาะแสในโซเชียลมีเดียเอาตัวมาตรวจสารเสพติดก่อนเลย
นี่ไงแล้วเด็กน่ารักมากกัญชัยมีอาการเมาและเสพกัญชา
มีอากาศมีอาการทางประสาท
คือย่าบอกย่าระวังอยู่ตลอดเวลา

คือตอนที่จับได้เนี่ย

เพราะมีพลเมืองดีโทรมาแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งบอกว่า
เจอบุคคลต้องสงสัยลักษณะคล้ายรณชัยเลย

แล้วเออแล้วตำรวจก็เลยไปตรวจสอบ

แล้วก็เจอเนี่ยรณชัยกำลังเดินออกจากห้องน้ำ

ก็ตรงตามที่แจ้งเบาะแสเอาไว้ทุกอย่าง

ผมเสพยาบ้ามาแล้วหลอนเห็นผี

คือหูยฟังแล้วแบบทุกคนช็อกอะค่ะ
ได้คุยกับอดีตภรรยาก็คือแม่ของเด็กอะนะคะ

ก็เลิกกับลนชัยมาสองปีกว่าแล้ว

แต่ยังติดต่อกับลูกสาวยังติดต่อกับย่า

ซึ่งตัวแม่เนี่ยทำงานอยู่ที่นนทบุรี

ลูกสาวถูกพ่อแท้

รีบกลับมาที่นครสวรรค์
มาถึงก็ตกใจอีกว่า

ศพเด็กสามขวบแล้วเนี่ย

ถังแก๊สฝังดินหลังบ้านเนี่ยไม่ได้น่าตกใจ
เท่ากระดาษที่มันถูกฝังไว้พร้อมถังแก๊ส

ที่เขียนถึงรายชื่อที่เขาจะฆ่า

นี่แหละมาจากยาบ้ากับกัญชาอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย

ว่าแบบทำไมทุกวันนี้มีแต่ข่าวยาเสพติด
บ้านเมืองเราเขาปราบปรามกันไปถึงไหนแล้วเหรอ?
หนักขนาดนี้คือตายทุกวัน

คือหนึ่ง การพนันออนไลน์สองคือยาเสพติดยาหมดเลย
ใช่ค่ะน้องฆ่าพี่ลูกฆ่าแม่พ่อฆ่าลูกเนี่ย

เหตุผลคือหลอนเมาแล้วก็ฆ่าลูกตัวเอง

ผี ดูดิเป็นแบบเนี้ย

บางคน บางคนอะอย่างก่อนหน้านี้จำได้ไหม ใช่
มี ลูกชายหลอนแล้วฆ่าแม่ตัวเอง

ตัดลิ้นแล้วก็แบบเชื่อดคอแบบโอ้โห

แล้วแบบว่า กินเนื้อยายเมายาบ้าแล้วกินเนื้อยา มันไหล
เสร็จแล้วแม่แม่แม่แท้มองเห็น
เฮ้ยฆ่าแม่ตัวเองอยู่แต่ทำอะไรไม่ได้อะ
คือแบบมันหลายมันหลายเคสมากมันเออมันหนัก
หนักจริงจริงก็ต้องฝากแบบเจ้าหน้าที่เนอะมันต้อง

ห่อละสี่สิบบาทสามสิบบาท

เมื่อก่อนเนี่ยเราผลิตได้แสนเมตรต่อชั่วโมง
ทุกวันนี้ผลิตได้ล้านเม็ดต่อชั่วโมง
เนี่ย มันแบบสุดไปแล้วตอนเนี้ย
ทุกพรรคดูอะอย่างเพื่อไทยเขาประกาศ

คือเรื่องของของยาเสพติดยาบ้ายาพวกนี้นะ

ล่าสุดเนี่ย เด็กสิบหกที่ อ่านข่าวยัง ใช่
อันไหนคะ เด็กสิบหกอะที่เล่นไอ้รัสเซียนรูเล็ตอะ
อ่าใช่ อ่านั่นน่ะ

ก็คือเด็กเนี่ยไปเอาปืนมากระบอกหนึ่ง
เสร็จปุ๊บเนี่ยลงมาจากรถมอเตอร์ไซค์ไปที่บ้านล้างแห่งหนึ่ง

ก็เล่นเองคนเดียวแต่ปั่นแล้วก็ยิงเพื่อนนัดแรก
แต่แม่สงสัยว่าแม่สงสัยว่าเอ๊ะ
คือจริงลูกเนี่ยคือถนัดซ้าย
แต่ทำไมมาจ่อยิงจ่อยิงนี่ด้านขวา

เพื่อนบอกว่าก็โม่มันออกมาคล้าย
เวลาสับโม่กลับเนี่ยมันก็ต้องใช้ซ้ายตบ
สมมุติปืนเป็นอย่างนี้โม่มันหลุดมาข้างนี้
ก็ต้องจับโป๊ะอย่างนี้แล้วมันก็จ่ออย่างนี้เลย
ใช่เพราะว่าถ้าทางซ้ายมันจะติดไอ้ตัว

แล้วก็แล้วก็จะมาเจาะอย่างนี้มันคงคงยังไม่ได้เนอะ

คราบเขม่าวดินปืนที่ตำรวจจะ ตรวจสอบว่า ใช่
มันติดอยู่ที่ใครเพราะว่าเขาบอกว่ามีคนต้องสงสัยคนนึง

แต่เขาบอกว่าคราบขม่าวดินปืนอาบน้ำก็ล้างไม่ออก
เพราะฉะนั้นเขม่าวดินปืนอยู่ที่ใคร

ถูกต้องแต่ทีนี้ที่แน่ก็คือ

ปืนมาอยู่กับเด็กสิบหกได้ไง

ก็จำไอ้นี่ได้ไหมไอ้ปืนปากกาที่ลั่นโดนเพื่อนในห้องเรียน
เด็กสิบหกเหมือนกับเด็กอาชีวงอาชีวะอย่างนี้อยู่แล้วป่ะ

ยาอะไรนะปลุกเช็คยากินอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยต่างนานาเออก็มันขายอย่างเงี้ย

อีกหนึ่งเรื่องวันนี้นะฮะหน่วยซิลเขาค้นหาอย่างที่บอกว่า

ซึ่งเขาบอกยอมรับเลยว่า
ค้นไปแล้วสามสิบสามเกาะนะพี่หนุ่ม

ค้นทั้งแบบการลาดตะเวนเอ่ยค้นทั้งบน ทุกอย่างแล้ว ทั้งบกบนน้ำใต้น้ำ
คือพลเรือเอกปกครองนะฮะมณฑาพรินเนี่ยโคศกกองทัพเรือเปิดเผยว่าปัจจุบันเนี่ย
กองทัพเรือยังคงดำเนินการค้นหาผู้สูญหายอยู่นะฮะ
จากเรือหลวงสุโขทัยจมอย่างต่อเนื่องเนี่ยโดยเฉพาะตามแนวชายฝั่ง
ซึ่งชุดปฏิบัติการพิเศษของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือเนี่ย
กองเรือยุทธการก็ได้แบ่งกำลังออกเป็นสามชุดประกอบด้วยหนึ่ง
ใต้น้ำผิวน้ำแล้วก็ค้นหาบนเกาะ
ก็ได้ปูพรมไปตามเกาะต่างในจังหวัดชุมพรนะครับ
รวมถึงอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรเนี่ย
เขาบอกว่ามีทั้งหมดสามสิบสามเกาะโดยก่อนหน้านี้สำรวจไปแล้วยี่สิบห้าเกาะ
แล้วก็จะทำการค้นหาในพื้นที่เกาะอ่างทองจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ทั้งนี้ในส่วนของสิทธิกำลังพลเนี่ย
แล้วการให้ความช่วยเหลือแก่ครอบครัวผู้ที่ได้รับผลกระทบนั้น
ทางกองทัพเรือเนี่ยโดยพลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์
ผู้บัญชาการทหารเรือมีความห่วงครอบครัวกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตเนี่ย
เขาบอกว่าตอนนี้ ยังศูนย์หายอยู่ครอบครัวเขาก็ มันครอบครัวเข้าใจคอมไม่ดีตั้งแต่แรกแล้วล่ะ
แต่คนนี้ก็อยากจะเจอร่างกันอะ เขาก็พยายามเร่งรัดเข้าใจทุกครอบครัวแหละฮะ
โดยพยายามแล้วพยายามทั้งบนบกในน้ำพยายามหมดทุกอย่างแล้วอะ
แต่ตอนต้องยอมรับเขาก็ยอมยอมรับตรงว่ายังไม่เจอ ยังไม่เจอเลย
ขอให้มีปฏิหารเนอะ ถูก แต่ขนาดเดียวกันเขาก็ถามว่าผู้เสียชีวิต ได้รับสิทธิประโยชน์หรือการช่วยเหลือยังไงบ้าง
เขาบอกว่าจะมีเงินจากส่วนต่างห้าส่วนอย่างนี้หนึ่งเงินตามสิทธิด้านกำลังพลเช่นเงินช่วยพิเศษบำเหน็จตกทอดบำนาญพิเศษ
ทั้งนี้ก็จะเป็นไปตามสิทธิด้านกำลังพล นะครับของกำลังพลแต่ละลายเนี่ยโดยจะมีขั้นตอนการเบิกจ่ายตามหลักเกณฑ์
แล้วก็ระเบียบแบบแผนที่ทางราชการกำหนดเอาไว้ สองจะมีเงินกองทุนพี่หนุ่ม เงินกองทุนต่างๆจากกองทัพเรือ อืม
เช่นกองทุนน้ำใจไทยเพื่อผู้เสียสละในจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็พื้นที่รับผิดชอบของกองทัพเรือ
ก็จะมีอยู่แล้วก็จะมีเงินสวัสดิการของกองทัพเรือแล้วก็เงินชาปนกิจกองทัพเรือสำหรับผู้ที่เป็นสมาชิก
เขาก็บอกว่าเหมือนมีอยู่ครั้งหนึ่ง
ตอนแรกคนก็ดีใจนะที่เห็นเสื้อผ้าลอยมาใช่ไหม แต่ก็ไม่มี ค่ะ
ร่าง แต่เสื้อผ้าลอยมาแล้ว ตอนนี้เขากำลังสงสัยอย่างที่เมื่อวานมิ้นอธิบายคนก็บอกว่าทำไมไม่เอาเรือขึ้นมาเลยว่าโอ้การเอาเรือขึ้นมามันจะต้องเบิกจ่ายอีกเยอะ ที่จะ ต้อง วางแผน อืม ใช่คือมันต้อง วางแผน ด้วยมันมันไม่ เหมือนรถที่แบบเกิดอุบัติเหตุจมในคลองแล้วลากขึ้นมาได้เลยแบบนั้นเพราะมันใหญ่ กว่ามากหนัก กว่ามาก อืมต้อง วางแผนเยอะใหญ่มากใหญ่มาก ไอเรือดำน้ำเล็กๆอะที่ตอนนั้น อีลอนมัสก์ใช้ให้มันจะช่วยได้ไหม อืมอันนั้นมันเอาไว้สำหรับเข้าถ้ำอะพี่
ลำใหญ่มาก ร้อยกว่าคนอยู่ในนั้นน่ะ เรือรบอะค่ะ เยอะลำใหญ่มาก ใช่คือแค่มุมมุมนี้ก็เห็นแค่ประมาณเศษหนึ่งส่วนเท่าไหร่ของเรือเองอะ แล้วมันจมไปอยู่ข้างล่าง
ครึ่งหนึ่งเนอะก็ขอให้แบบพบทุกอย่างโดยเร็ว

แปลว่าเตรียมเปิดเต็มรูปแบบแล้วเหมือนกันเนาะที่จีนอะใช่ป่ะคะ

พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับ
ไปดูเรื่องของอุทยานเร่งประเมินความเสียหายนะครับ

คือเรื่องนี้นะฮะจากกรณีที่โลกออนไลน์ครับ

แชร์ภาพเรือนำเที่ยวจอดนะฮะ

พังแบบนี้ฮะเนี่ยครับล่าสุด
นะฮะหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่นะครับท่านก็ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไปตรวจสอบพิกัดที่เกิดเหตุบริเวณใกล้กับเกาะยาวาซัม โดยพบความเสียหายในแนวปะการังครับ
ร่องรอยปะการังแตกหักนะฮะ จึงได้มีการทำการบันทึกการตรวจสอบเอาไว้นะครับแล้วก็ลงบันทึกประจำวันที่สภ.อ่าวนางจากนี้ฮะจะมีการตรวจสอบเรือใบลำที่ก่อเหตุนะครับเพื่อตามตัวมาดำเนินคดีต่อไป เบื้องต้นตรวจสอบแล้วก็พบว่าเรือใบลำในภาพเนี่ยเป็นเรือที่มาจากพื้นที่ภูเก็ตนะฮะ แต่ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับว่าใครเป็นเจ้าของส่วนในความเสียหายของ อืม

แลนด์มาร์คที่ นักท่องเที่ยวจีนจะมาหนึ่งภูเก็ตสองเชียงใหม่หลังๆนี่เชียงใหม่มากกว่าภูเก็ตอีกถูกต้อง ไหมครับ ค่ะ
เขาก็เลยไปออกสำรวจพื้นที่ธุรกิจท่องเที่ยวในตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ยว่า
อ้าวคนจีนจะเปิดประเทศแล้วนะแปดมกราคมนี้
เป็นร้านรถเช่าตรงมูลเมืองเนี่ยเขาเปิดว่า
ตอนนี้สั่งเพิ่มจำนวนรถจักรยานยนต์รถจักรยานให้เพียงพอแล้ว
เตรียมตัวเต็มเหนียวเลยนะเพราะเขาจะมากันแล้วนะ
เป็นที่ชื่นชอบส่วนใหญ่คนจีนเขาจะมาปั่นจักรยานไง
ปั่นจักรยานขี่มอเตอร์ไซค์กันเนี่ย
รวมถึงยังต้องเร่งหาพนักงานที่สื่อสารภาษาจีนได้เนี่ยมาอย่างมาก
เพราะที่ผ่านมาสามปีเนี่ยลดจำนวนพนักงานลงเกือบหมดเลย
เพราะว่าผลกระทบจากโควิดไม่มีเงินจ้างเพราะไม่มีรายได้อะเนาะ
โดยหลายปีก่อนหน้านี้นักท่องเที่ยวเนี่ยเขามาเชียงใหม่กัน
แต่หลังจากโควิดปุ๊บไม่เหลือเลยไม่เหลือเลย
การท่องเที่ยวเนี่ยเรียกว่าหมดเหลือศูนย์อะ
วันนี้นักท่องเที่ยวจีนเนี่ย เมื่อจะมาปุ๊บเนี่ย
ตอนแรกก็คิดว่าตอนที่มันดีขึ้นตอนที่เขาประเทศเราคลายล็อก
มันก็แบบหมดความหวังว่าจะทำไงกับธุรกิจต่อไป
ตอนนี้ ผู้ประกอบการเขาบอกว่าอะไรไหมเอ้าเสี่ยงเป็นเสี่ยงกัน นะ
ส่วนความเสี่ยงที่ติดโควิดจะกลับมาระบาดอีกจากนักท่องเที่ยวจีนเนี่ย
ยอมรับว่ากลัวไหมก็กังวลนั่นแหละแต่ประเทศไทยของเราเนี่ย
เปิดประเทศมาสักพักแล้วนะความกังวลผ่อนคลายไปมากแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้การเปิดรับนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยต้องยอมรับ
มันส่งผลดีกว่าผลเสีย นะฮะแล้วก็ ถ้าสมมติภาษาชาวบ้านคือ
เขาบอกเลยว่าเสี่ยงแต่คุ้ม เสี่ยงแต่คุ้มนะครับ ต้องยอมแลก
เพราะการท่องเที่ยวเนี่ยต้องยอมรับเลยว่ามันกระทบไปหมดเลย
ธุรกิจโรงแรมซบเซามานานแล้วถึงเวลาที่เราจะต้องอยู่ร่วมกับโควิด
แล้วต้องเข้าใจแล้วก็ระมัดระวังมันให้ได้
ขณะเดียวกันเจ้าของร้านรถเช่าเนี่ยเขาบอกก่อนหน้านี้
ที่ร้านเนี่ยมีรถเช่าเป็นร้อยคันเลยนะเป็นร้อย
แต่หลังจากธุรกิจหยุดชะงักไปอะทางร้านแบกรับต้นทุนไม่ไหว
บางคนก็ต้องไปซื้อรถแล้วก็เอาเงินค่าเช่าเนี่ยผ่อน
เป็นเงินผ่อนในแต่ละเดือนเนี่ย ขายรถไปเกือบหมดแล้ว โอ้

พวกเขาตื่นเต้นกันมากเลยนะว่าวันนี้ทัวร์จีนเปิดกลับมาแล้วเนี่ย
จะเป็นยังไงแล้วก็มั่นใจว่าชาวจีนที่มาเชียงใหม่เนี่ยเยอะ
ซึ่งตอนนี้ทางร้านก็ได้สั่งเพิ่มหนึ่งรถจักรยานมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ก็เพิ่มมาแล้วเป็นสิบคันเพื่อให้เพียงพอ
ส่วนเรื่องโควิดจะมาพร้อมกับนักท่องเที่ยวยอมรับว่า
ถ้าเขาจะมาก็มา ก็มันหลีกเลี่ยงไม่ได้
แต่หากจะชั่งน้ำหนักกับเศรษฐกิจการท่องเที่ยวก็ต้องต้องรับให้ได้

ล่ะ อ้าว แล้วคุณไปนวดที่ไหนธรรมดา

แล้วก็ต้องมีการสแกนคัดกรองสักนิดนึง

อาการแทรกซ้อนยังคนห้าโรคร้ายแรงยังแรงอยู่ ใช่คือ
กลุ่มเสี่ยงก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่
แต่ว่าคนทั่วไปปกติธรรมดาถ้าได้รับวัคซีนแล้วมันจะไม่ค่อยรุนแรงค่ะ
สังเกตจากที่คนที่ติดซ้ำช่วงนี้คนติดซ้ำกันเยอะตั้งแต่ประมาณ
ธันวาเป็นต้นมาใช่ไหมครับตั้งแต่พฤศจิกาแล้วคนติดซ้ำเยอะมาก
แต่ว่าอาการหลักเท่าที่เท่าที่มิ้นเห็นคนรอบข้างนะคะ
คืออาจจะมีไข้สักแบบวันแรกแล้วหลังจากนั้นก็เจ็บคอนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

คือตอนนี้คนไทยเองเนี่ยทั้งประเทศเนี่ยติดโควิดประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ละ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์

เกินเจ็ดสิบเขาว่าเกินเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
คือเพราะว่าเนี่ยอย่างนั่งอยู่เนี่ยคือคุณเป็นแล้วนี่เป็นแล้วมันเป็นแล้ว
ตากล้องติดกันหมดแล้วมีเธอคนเดียวยังไม่ติด

สองคนในนี้สามคน สามคน
แองจี้เป็นยังอะ เป็นแล้ว ยังแองจี้ก็ยัง

เป็นตัวแทนมวลมนุษยชาติ

อาจจะประหลาดเธอ คนไม่คนไม่ติดนี่อาจจะประหลาด เฮ้ยไม่ใช่ประหลาด
แต่หลังหลังอะมันตรวจไม่ขึ้นนะ มันตรวจ จริงเหรอ

แต่พี่ก็อย่างนี้พี่ก็จะใส่หน้ากากอยู่ตลอดเวลาไง ใช่ โอ้

พวกใส่หน้ากากสองชั้นพกเครื่องฟอกอากาศน่ะ

มดดำไปพูดแบบเดียวคนไม่ใส่ ไม่ฉันก็หมาย

เข้าใจแต่ว่าแต่ว่าก็ใส่ไว้ดีกว่า

คือยินดีด้วยคุณคือตัวแทนมวลมนุษยชาติจริงเลย
ก็แบบดีแล้วก็อยากให้แบบดูแลกันต่อไป

แล้วที่สำคัญวันนี้ก็จะคุณมีโอกาสไปฉีดวัคซีน

ใช่ คุณอนุทินเขาออกมามั่นใจว่าเฮ้ย

สมมุติว่าฉีดไปแล้วสองเข็มก็อยากให้บูสมา

อันนี้น่าจะน่าจะโอเค

บอกว่าอยากให้บูสสักประมาณเข็มสามเข็มสี่

กันตายกันอาการหนักอะไรอย่างนี้ค่ะ

ช็อปดีมีคืนค่าน้ำมันลดหย่อนภาษีได้แล้ว

เตรียมแต่ว่ามันมีเงื่อนไขนะคะทุกคน
คือช็อปดีมีคืนจริงมันเริ่มมาตั้งแต่หนึ่งมกราคม

มาตรการช็อปดีมีคืนปี หกหก เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม

เราจะสามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้
ด้วยการใช้ใบเสร็จจากการซื้อสินค้า

แต่ไม่เกินสี่หมื่นบาทนะคะ

หรือว่าแบบอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้
เงื่อนไขคือหนึ่งถ้าซื้อสินค้าหรือบริการไม่เกินสามหมื่นบาท
ก็ใช้ใบกำกับภาษีเต็มรูปนะคะ

แบบกระดาษหรืออิเล็กทรอนิกส์ก็ได้
ถ้าคุณซื้อสินค้าหรือบริการผ่านออนไลน์

ใช้ใบกำกับภาษีเต็มรูปในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์
แต่ต้องมีลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ด้วย
ย้ำนะใครซื้อออนไลน์ไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
ใช้ใบเสร็จที่มันที่มันโอนเงินแล้วมันก็แคปตามหน้าจอ
แต่คุณต้องมีลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะคะ
ส่วนสินค้าและบริการที่ลดหย่อนภาษีได้

ก็คือร้านค้าที่มีแวดที่ออกใบกำกับภาษี

ซื้อของที่ห้างได้ซื้อของร้านสะดวกซื้อได้

ทั้งที่เป็นสิ่งพิมพ์หรือแบบอิเล็กทรอนิกส์อีบุ๊กก็ได้
ยกเว้นนิตยสารหรือหนังสือพิมพ์

สรรพากรบอกชัดเจนเลยนะคะว่า
เรื่องค่าน้ำมันคนไหนจ่ายให้สิทธิ์คนนั้นลดหย่อน

คือเขาก็จะไม่ได้อ้างอิงว่าเจ้าของรถคือพี่มด

ไม่ใครจ่ายคนนั้นได้สิทธิ์ลดหย่อน

ที่เอามาลดหย่อนไม่ได้นะคะ
เหล้าเบียร์วายบุหรี่ยาสูบรถยนต์มอเตอร์ไซค์เรือ
ค่าไฟค่าปลาปลาหนังสือพิมพ์นิตยสาร
จะแบบกระดาษหรืออิเล็กทรอนิกส์ก็เหมือนกัน
บริการจัดนำเที่ยวค่าที่พักโรงแรม
เบี้ยประกันวินาศภัยค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ต
ที่ไม่รวมอยู่ในช็อปดีมีคืนเป็นเพราะว่า
เขาได้รับการดูแลจากงบประมาณและเรื่องภาษีหลายประเภทอยู่แล้ว

ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ ก็อย่าลืมขอใบกำกับ

รู้ว่ามีช็อปดีมีคืนแต่จะเอาเงินที่ไหน ไปช็อปเอาเงิน

อะไร คุณอาอะไร ฮะ เบรกโฆษณา เพิ่งมาตกใจเล่นโฆษณาไป ไม่เจอ
คุณอะอะไรเดี๋ยวช่วงหน้าคุณต้องมาคุยนะ ช่วงหน้านะ เรื่องกำลังดังนะคุณต้องพูดนะ เรื่องอะไรล่ะ คุยเรื่อง ใคร คุณไอ้อ้ำ

อยู่อยู่อยู่ อยู่คนเดียวกับครอบครัว

ก็เห็นทุกคนแบบเล่ากันเป็นเรื่องเป็นราวหมดเลยว่าอู้มีดาราปอปงปอปลายายปราง
ตกใจเพื่อนยายปังก็ออกมาบอกว่าไม่เกี่ยวกับหนูนะเ ขาว่าอย่างนั้น ซึ่งก็มีการทำไทม์ไลน์กันทุกเพจเลย อื ม
เจ๊มอยร้อยแปดจับข้อสังเกตหนึ่งสองสามสี่อะกัญชัยเล่าเป็นยังไงความ
รู้เรื่องผมไม่รู้เรื่องผมไม่รู้เรื่อง ฉันเป็นแค่ผู้เสพข่าว
ก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ เนาะสำหรับไฮโซพกพรประภาเนี่ยซึ่งไทม์ไลน์เนี่ยเขาบอกว่าไม่ปกติ
แฟนก็สงสัยว่าตั้งแต่คืนเขาดาวน์แล้วมีประเด็นจับไม้จับมือกันอีก
คือมันมีคอมเมนต์ที่เหมือนพี่อ้ำคอมเมนต์คุยเล่นกับเพื่อนว่าจับมือเท่ากับเพื่อน
เออเดี๋ยวต้องจำไว้ก่อนอะไรประมาณอย่างเงี้ย คุณไอ้อ้ำไปหาคุณเอสุภาชัยแล้วก็เพื่อนๆพร้อมกันทั้งบอกว่า
รู้ว่าทุกคนต้องเมาส์เรื่องฉันอยู่ เพราะเรื่องฉันมันใหญ่มาก
คุณไอ้อ้ำเป็นคนเริ่มขึ้นมาแต่คุณไอ้อ้ำก็ไปร้องเพลงวาดไว้ใช่ไหม ใช่
นะ ที่เคยอะไร พี่กระเทยบอก เขาเขาร้องเปลี่ยนเนื้อจากที่เธอเคยบอกเป็นพี่กระเทยบอก
ถูกนะครับแล้วก็หันไปหาพี่เอเลยบอกพี่กระเทยบอกแล้วแต่ไม่จำ
จากนั้นไฮโซโพกนี่เขาบอกเห็นไหมเป็นไทม์ไลน์เลย
เคลื่อนไหวครั้งแรกด้วยการโพสต์ถึงข่าวเรื่องมือที่สามว่าขออยู่คนเดียวกับครอบครัวกับน้องหมาก่อน
งงไปใหญ่เบอร์สิบแล้วด้านแฟนคลับ ก็สะดุดกับคอมเมนต์ในโพสต์ที่คุณไอ้อ้ำภาพกับเพื่อน
แล้วสาวอ้ำคอมเมนต์ตอบเพื่อนเรื่องจับมือว่าจับมือเท่ากับ เพื่อน
พื่อนนะคะท่องไว้ก่อน อ้าวคุณเต๋าทีวีภู โหวันนี้ทำเอาทุกคนนอนไม่หลับเลย
มินว่า คุณเต๋าทีวีภูก็เปิดประเด็นคำใบ้ว่าน้องเขากลัวหลงดาราสาวเดินจับมือแฟนหนุ่มนางเอกดังตาดีเข้าไปถาม
คำตอบคือหนูกลัวหลงค่ะ อืม ล่าสุดก็ออกมาปล่อยคำใบ้ข้อความอีกว่า
ใครอีกดาราสาว มอม้าปาดผู้นางเอกดังคิดไม่ออกจริงปะ แล้วก็ โพสต์เพิ่มอีกว่าสรุปมอม้าพยางค์เดียว
ไม่ใช่ดาราแต่เป็นระดับนางเอกจบข่าว เนี่ยมันจะจบไหมล่ะ มันจะจบไหมล่ะ
ก็ตอนแรกชาวเน็ตก็ไปหลุดอักษรกันมาก็เป็นปอปาใช่ไหม มีหลายตัวเขาบอกว่าหลุดมาหลายตัว
มีเมื่อกี้เมื่อกี้มีมอม้ามีบอใบไม้มีปอป๊าก็คือมีหลายตัวนี่เพจจับโป๊ดาราก็ออกมาบอกเหมือนกัน
ว่าแบบเออจริงแล้วเนี่ยที่คนไปเจอคือนางเอกต่างช่องอะไปเจอ จับมือกันก็เลยโทรมาบอกซุปตาเบอร์หนึ่ง
อันนี้คือข้อความจากเพจจับโป๊ะมีเพจขึ้นไหมคะเดี๋ยวจะหาว่ามินพูดเองช่วยขึ้นเพจให้มินที
หวั่นใจเหลือเกินเพจจับโป๊ะดาราโพสต์ไว้แบบนั้นเออแล้วเขาก็บอกว่าเอ๊ะอักษรย่อคืออะไรแล้วมันมีแฮชแท็กในเพจจับโป๊ะดาราด้วย
ว่าแบบเออเป็นคนที่เคยถ่ายโฆษณากับซุปตา
ทัวร์ไม่ต้องมาลงที่ลูกสาวนางซึ่งตนได้โทรไปบอกถามปรางถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วปรางก็ไม่ได้ตกใจบอกว่า
บอกว่ารู้อยู่แล้วต้องเจอแบบนี้เฉยไม่ได้ตกใจ
ก็กำลังนั่งอ่านคอมเมนต์อยู่พร้อมทั้งย้ำว่าไม่ใช่ลูกสาวแน่นอน
แต่แต่อยากฝากคุณผู้ชมไว้แบบนี้ว่า
คือตอนนี้หลายคนเวลามีคำใบ้ตัวอักษรมา
เขาก็จะทายกันใช่ไหมคะว่าคนนั้นหรือเปล่าคนนี้หรือเปล่าคนโน้นหรือเปล่า
ย้ำไว้แบบนี้ว่า มันมีสิทธิ์โดนฟ้องได้นะคะ

ใช่ค่ะมันมีสิทธิ์โดนฟ้องได้เพราะว่าอันนี้มันคือเหมือนกับถูกกล่าวหา
ถ้าใครคอมเมนต์แรงหรือว่าพาดพิงชื่อเขาแล้วเขาเกิดจะฟ้องหมินประมาทขึ้นมา
มันมันเคยเกิดกรณีแบบนี้แล้วนะคะที่มันฟ้องได้จริงเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ
บอกไว้ตรงนี้ค่ะ นี่แหละก็เป็น
เราก็ไม่มีใครถามกันเลยเนาะเราก็จะไม่ทายชื่อกันนะคะ

เขาก็บอกมาบอกอืมเนอะ ใจเย็นเย็น เออเดี๋ยวมัน เออเดี๋ยวมันก็ถ้ามัน
ถ้ามันมีมูลจริงๆเดี๋ยวมันก็คงมีการชี้แจงออกมานั่นแหละใช่ไหม คือ คือ คือ ไม่รู้จะพูดยังไงก็ พี่หนุ่ม
คือแล้วทุกคนกั้นหายใจฟังอยู่ว่าคือ
ค่ะคือ ก็ ตามนั้น

คือก็พอจะรู้ว่าอะไรมันเป็นอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย

ตัวอ้ำตัวของพกเขาด้วยไงบางทีแบบไปไปตั้งตั้งแบบนี้มันทำให้แบบ
บางทีเกิดความสับสนว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
มันก็มีทั้งจริงทั้งไม่จริงทั้งใช่แล้วก็ไม่ใช่
เรื่องบางเรื่องอาจจะดูจริงแต่มันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้
หรือมันอาจจะใช่แต่มันไม่จริงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันมันหลายอย่างอะ
นึกออกไหม เพราะมันได้แต่คาดเดาเนาะตอนนี้คือทุกคนได้แต่คาดเดาและสันนิษฐานไปต่างๆนานาว่ามันเป็นหนึ่งสองสามสี่แบบ
ไม่ใช่หรอกเราอยู่ในยุคของรู้ก่อนชนะไงเธอแต่ไอ้ความที่รู้ก่อนอะมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้
ก็รอฟังจากคุณไอ้อ้ำสิคุณไอ้อ้ำก็ว่าไง
คือเจ้าตัวเขายังไม่ได้ออกมาพูดอะแล้วเราจะ สารแนไปพูดทำไมอะเรื่องเรื่องอะ ใช่ เออ
เป็นห่วงทุกคนว่าไม่อยากให้มันเกิดเรื่องแบบขึ้นลงขึ้นศาลฟ้อง
มันก็ไม่ใช่เรื่องไม่จริงทั้งหมดมันก็มีเรื่องจริง
มันก็อาจจะมีบางเรื่องที่มันใช่แต่มันก็ต้องรอ confirm ว่ามันว่ามันจริงหรือไม่จริง
เพราะไม่อยากเห่าไงเธอเห่าแล้วก็ต้องกราบขอโทษเปิดรายการกูไม่ไหวแล้วงานเธอ

โอ้ถูกยี่สิบปีนี่มันเหนื่อยนะลูก
รวมไปถึงมันก็ต้องมันก็ต้องไปให้โอกาสทางฝั่งเจ้าตัว ทางฝั่งของเจ้าตัวที่ถูกกล่าวหาด้วย

ในการชี้แจงด้วยเพราะว่าตอนนี้มันมีแค่มุมนี้มุมนี้ที่เขาพูด
แต่ว่าไอ้ตัวมุมที่ถูกกล่าวหาเขายังไม่ได้พูดไง

หนุ่มเธออย่าพูดอะไรแปลกฉันไม่รู้อะไรเลย
แต่จริงในในยุคโลกโซเชียลแบบนี้มิ้นมองว่าคือหลาย
มันมีหลายเคสที่แบบทุกคนออกตัวแรงแล้วสุดท้ายก็หัวทิ่มไปเป็นแถวอะไรอย่างนี้

เวลามันออกมาแค่ภาพเดียวคลิปเดียวเสียงเดียวอะไรอย่างนี้

ยุคของภาพเล่าเรื่อง

มันไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่เรื่องน่ารักเหมือนเรื่องนายกับเรื่องใบเฟิร์นที่แบบเขารักกันอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
แล้วมันก็เป็นการสนับสนุนเป็นอะไรอย่างเงี้เออ
การที่แบบเออเราพูดไปแล้วแล้วทำให้แบบน้องเขาได้เดินต่ออย่างเงี้มันอีกเรื่องหนึ่ง
แต่อันนี้มันมันพูดไปแล้วเราก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายมันจะ

เพราะว่ามันไม่ใช่ ผู้กระทบพี่บอกเลยมันไม่ได้กระทบแค่หนึ่งสองนะ

ไม่ก็คือพูดแค่นี้ว่าเราเราก็ไม่ต้องไปนั่นอะ
คือเดี๋ยวรอให้เจ้าตัวเข้ามาพูดเพราะว่า
พี่ก็เชื่อว่าสุดท้ายเดี๋ยวนักข่าวต้องไปสัมภาษณ์

ปิดเบรกค่ะพักเบรกแป๊บนึงค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวกลับมา

นี่ไม่ต้องเอาไปลงแบบว่าเดี๋ยวสื่ออื่นตัดคลิปเนาะ
เออเดี๋ยวมาตัดคลิปมาพูดกัญชัยมดดำ

เราแค่กำลังพูดว่าให้มันเป็นเรื่องของเขาดีกว่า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

เขาบอกว่าถ้าสมมุติจะอ่านข่าวให้สนุกนะ

เอาจริงนะคือเรามีประสบการณ์มาเยอะเรื่องพวกนี้

สิ คุณก็เคยไปหอนอยู่ข้างหน้าไทยรัฐไง ใช่ไหม ไม่หรอกขี้เกียจแล้วเหนื่อยไงถึงเวลาปุ๊บก็ต้องมานั่งขอโทษไง
ใช่มันก็โอเคเราไม่ยุ่งดีกว่า
เดือนนี้จะต้องขึ้นศาลกี่รอบแล้วเขาแบบประมวลกันตัวเอง
ผมด้วย ไปจับจับมือกันไปป่ะคะ ก็จากข่าวเนี่ยจากอ่านข่าวเนี่ยแหละ
หนูก็เคยหนูก็เคยโดนดีนะเขาถอนฟ้องอะ
เออ อะทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อย ดังจริงๆอู้ดังมากเลย ทำไมเด็กๆมันร้องได้หมด

คุณแจ๊คบอกยังไม่มีนะครับมีแต่กลางคืน

ร้องแบบนี่คือเพลงชาติวัยน้ำนมฟันน้ำนม
วันก่อนเขามาออกสามแซ่บ

วงเปเปอร์เพนบอกว่าโรงเรียนอนุบาลไหนอยากได้ติดต่อมาได้เลยฮะ

คือเด็กยุคนี้เขาโตมากับโซเชียลเนาะใช่ไหม

สุดท้ายผมฝากผ่านนิดหน่อย

เขาบอกว่าถ้าจ่ายห้าแสนเขาจะมานั่งในรายการผม

ห้าแสนผมบอกเลยประกาศท้าเลย
ใครก็ตามแต่บอกไอ้เจี๊ยบมาเลยเปิดหน้า

ผมจะเอาแบบหลายคนเนี่ยมารวมกันแล้ว

ห้าแสนจะจ่ายให้เจี๊ยบประกาศเลยแน่จริงมา
เปิดหน้าใช่ไหมเพราะคนอยากเห็นหน้าเจี๊ยบนะ

นะระดมทุนระดมทุน เอออย่ามาชี้ชี้จะทำอะไรแปลก และชี้มาทางพี่มดด้วยนะ
มาเลยเจี๊ยบมาเลยขอให้มาจริงเถอะ
เขาประกาศในเพจเขาเลยว่าห้าแสน

เดี๋ยวมิ้นไปอ่านข่าวต่อช่วงสองทุ่มทุกวันแล้วต่อไปนี้
เขาแบ่งเป็นสองช่วงแล้วเดี๋ยวนี้ไทยรัฐนิวโชว์จะมีแบ่งเออพิธีกร เป็นสองช่วง แบ่งยังไงวะ ก็พี่มิ้วจะอ่านหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มแล้วหนูอ่าน ถึงสี่ทุ่ม แล้วก็ สี่ทุ่มสี่สิบ คุณมิ้วก็จะมีลูกใช่ไหม เขาเลยจะพักใช่ไหม เอาอีกแล้วนะ โอเคพรุ่งนี้กลับมาเจอกันนะฮะ
ไปก่อนครับสวัสดีฮะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา